มาดูคลิปนี้ต้องลุ้นกันหน่อยว่าใครจะตกเป็นเหยื่อ
ใครจะเป็นรายต่อไปที่จะตกท่อตรงกลางถนนแบบนี้
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเขาถ่ายไว้แล้วเขาบอกว่าใครใครจะซวยไปดูฮะ
ผ่านผ่านไปสองผ่านไปสามคันรอดคันที่สี่รอดไหมคันที่ห้ารอดไหม
คันต่อไปรอดไหมอ้าวนี่แหละฮะคือตอนถ่ายเนี่ยยังรอดกันไปทุกคัน

มุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าว

เนื่องจากฝาท่อกลางถนนแบบนี้มันปิดไม่สนิท
บางคนบอกมันพยักพะเยิดมันกระเดิดกระดาษ

เมื่อรถวิ่งทับฝาท่อตรงนี้มันก็กระเดิดไปมา
หลายคนเห็นแล้วก็ลุ้นว่าคันไหนจะซวยได้รับอุบัติเหตุนะครับ
ก็วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขโดยด่วน
ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นการซ่อมถนนหรือว่าเป็นการเปิดถนน
เพื่อจะดูสายอะไรข้างใต้หรือเปล่าหรือดูท่ออะไรหรือเปล่า
หน่วยงานไหนที่ทำไว้แล้วมาปิดไว้แค่นี้
ช่วยหน่อยช่วยมาตามงานของท่านหน่อย
แสดงว่าที่เราดูคลิปจนจบลุ้นแล้วก็ดูอยู่หลายรอบนี่
คือยังไม่มีคันไหนที่ตกลงไปถูกไหม

เดี๋ยวไม่ใช่วัวหายแล้วล้อมคอกกันนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดนะคุณคือมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปแก้ไขจุดดังกล่าวแบบชั่วคราวแล้ว

นำยางมะตอยไปอุดตรงขอบ
ทำให้ฝาท่อระบายน้ำเนี่ยมันอาจจะแข็งแรงขึ้นไม่โครงเคลงแบบนี้แล้ว
นะฮะแต่มันก็แค่ชั่วคราวไหม

ฝากด้วยนะฮะเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนที่รับผิดชอบตรงนี้นะครับ